ในตอนวันที่๑
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย โอ้ยเท่อะ ยังไม่ได้ทำอะไรครับ อะไรนะลูก เอาผมไปเลี้ยงหน่อยสิ
จะต่อเพลงยังก็ได้
ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาดลีลาให้สุดเหวี่ยง ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลก
รุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีประจำชุมชน
จำนวนสองทีมที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อบ้านเกิดของ

ในยกที่สุดเอ็ด

ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากที่สุด
จะได้รับทุนเพิ่มอีก สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับคนร้องเพราะเท่านั้น

ทีมกระต่ายซ่าจากจังหวัดจันทบุรี
ที่มาสู้เพื่อศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็ง

กับทีมลูกหมูสามตัว

ที่มาสู้เพื่อสถานสงเคราะห์เด็กกำพระ

บ้านลอเรนโซจังหวัดชนบุรี
ซึ่งการแข่งขันกำลังเข้มข้น

จบการแข่งขันยกที่สอง
ทีมกระต่ายซ่ามีคะแนนรวมห้าสิบเก้าคะแนน
ส่วนทีมลูกหมูสามตัวมีคะแนนตามไปติดคือห้าสิบเจ็ดคะแนน
ห่างกันเพียงสองคะแนนแบบนี้โอกาสตีเสมอไม่ใช่เรื่องยาก
สำหรับการแข่งขันในยกที่สามวันนี้
กระต่ายซ่าและลูกหมูสามตัวจะมีกลยุทธ์ใดมาต่อสู้กัน
ใครจะซ่าจนคว้าใจกรรมการได้มากกว่ากัน
ต้องติดตามชมกันครับ
วันนี้ทีมที่จะมาคว้าใจกรรมการเป็นทีมแรก
ก็คือทีมที่มีคะแนนนำกระต่ายซ่าจากจันทบุรี
และพิธีกรเจ้าบ้านชัยยามิตรชัยก็พร้อมต้อนรับทุกท่านแล้วบนเวที
ร้องได้ยกกำลังซ่า
เห็นความสามารถของน้องตัวเล็กนะครับเก่งเล็กจริงเลย
มีคะแนนนำไปแล้วในยกที่สองนี้นะครับเพราะฉะนั้นทีมลูกหมูสามตัวต้องตีตื้นขึ้นมาให้ได้
เราจะเริ่มยกที่สามกันเลยนะครับ
ยกที่สามนี้คณะกรรมการคุณลำเพลินบ้างดีกว่า
คุณอยากให้ทีมไหนขึ้นมาโชว์ผลงานก่อนครับ
ผมรู้สึกว่าผมอยากฟังผู้ชายร้องเพลงบ้างครับ

เราฟังฟังผู้หญิงไปแล้วนะ สองยกที่ผ่านมามีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลยเนาะ กระต่ายซ่าคะแนนนำแล้วใช่ไหมครับ
ครับ งั้นเอากระต่ายซ่าก่อนเลยครับผม อ่า เพราะฉะนั้นขอเชิญตัวแทนจากทีมกระต่ายซ่า นี่ ปันปันครับ ปันปันเลือกเพลงอะไรมาร้องครับ ครับ รถ

เพลงนี้เป็นเพลงอีสานนะครับร้องได้นะครับ ไหวนะครับ และที่สำคัญครับเพลงนี้ต้องมีท่าเต้นด้วยนะ ร้องได้ครับ ไหวครับ
ขอ ขอให้ปันปันทำให้เต็มที่นะลูก
ครับ เดี๋ยวพี่แซคเป็นกำลังใจให้นะครับไป

น้องปันปันคือตัวแทนจากทีมกระต่ายซ่า
ที่จะมาสู้เพื่อศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็งจังหวัดจันทบุรี
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนุรัตน์ทับทิมงามครับ
เรียนอยู่โรงเรียนบุญสมวิทยาครับ
กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามครับ
น้องปันปันเป็นคนนิสัยชอบแกล้งเพื่อนครับ

น้องปันปันก็เอายางไปดีดก้นเพื่อนครับ
แล้วเพื่อนก็ วิ่งไล่ครับ

ของทีมค่ายทักษิณครับ
เคยได้รางวัลชนะเลิศด้วยนะครับ
รู้จักศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็งมาสองปีแล้วครับ
น้องปันปันสงสารคนที่เป็นมะเร็งครับ
ก็เลยอยากหาทุนมาช่วยตึกมะเร็งที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าครับ
น้องปันปันเคยไปวิ่งเพื่อหาทุนซื้ออุปกรณ์ให้ศูนย์มะเร็งด้วยครับ
วันนี้น้องวันปันจะเอาเสียงมาสู้ เพื่อทุกคนในศูนย์มะเร็งเลยครับ

ปันหันข้างให้ให้ป้าตั๊กหน่อยที่หันข้างลูกหันข้าง
ดูหัวก็ทุยทุยโอ้โห

อันนี้ก็ทุยทุยอันนี้ก็แบนแบน

ถามเรื่องหัวทุยดีกว่าทำไมปันปันหัวทุยครับคุณพ่อคุณแม่
พอดีตอนทำตั้งใจค่ะ
อันนี้

คุณพ่อหรือคุณแม่ตั้งใจมากกว่ากันครับ

บ

ครับอยู่ที่บ้านก็เล่นกับหนูครับ เอา

ทำไมไม่เล่นกับแม่ไปเล่นกับลูก

ปกติก็สอบได้ที่สี่ครับ

จำได้
ในห้องมีกี่คนล่ะลูก ยี่สิบหกคนนะ ยี่สิบหกคนค่ะ เก่งอะ
แล้วมีแฟนกี่คน มีแต่แฟนคลับครับ

ดูเขาวาดลีลาตอนร้องเพลงนะคุณ

ด้วยความน่ารักด้วยวัยของเขาด้วยนะครับ
เห็นเนี่ยบางทีเขาจะเป็นคนนิ่งนะ
แต่เดี๋ยวเวลาแสดงปั๊บนะเปลี่ยนเลยทันที
จากร้องเพลงแล้วเห็นบอกว่ายังชอบอีกอย่างเหรอลูกชอบเตะบอล

เพราะว่านักฟุตบอลหนูเห็นในข่าวแล้วเขาเท่ครับ
ก็เลยชอบ เฮ้ย มี
มีไอดอลไหมในใจเราเคยชอบนักฟุตบอลใครบ้าง?

ถ้าเป็นทีมอะทีมปันชอบทีมไหนลูก

นี่ ใจเดียวกันใจเดียวกันเลยลูก

เหรอครับแล้วเวลาหนูเล่นบอลอยู่ที่บ้านหนูเล่นกับใคร
บางทีก็เล่นกับตัวเองบางทีก็เล่นกับพ่อครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวปันโชว์เตะบอลให้เราดูไหม
ได้ไหมลูกขออุปกรณ์หน่อยครับ

ครับ
ค่นี้ก็เท่แล้ว แค่นี้ก็เท่แล้วลูกเอาเลี้ยง
เลี้ยงเลี้ยงเออ สับขาหลอกสับ
ขาหลอก สับขาหลอกสับขาหลอก นี่นี่

ลำเพลินลองสอนน้องเดาะบอลหน่อย

ได้ไหมลูกปันปันดอกได้ไหมลูก

มัน

เราก้นลงเลยอะกระแทกเลยจ้ำเบ้าเลย

ได้นานกี่ลูกอะลูกได้สักมากที่สุด

ครั้งลองดูสิลูกได้ไหมวันนี้จะได้ไหม

อ มามามามา นี่
ลำเพลินฝีมือแค่นั้นครับต้องเจอกับแซคชุมแพครับผม

อันนี้ตัวอะไรตัวอะไร ผมมาโชว์

บอลครับ เฮ้ย
ลิงชิงวันให้พี่แซคเป็นลิง
ไม่เอาลิงชิงบอลเอาจิ้งเหรนชิงบอล

อ้าว เว้ย เออ
แซคอันนี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่ลูกวอลเล่นะ
ปกติอยู่บ้านอยู่ที่ขอนแก่นหนูก็เล่นกับ
พื่อน เขาให้เตะไม่ได้ให้ทำอย่าง นี้ เอาเลย ฮะโอเคโอเคโอเคโอเค ครับผม โอเคนะ อะ เอาแล้วสองคน เล่นอะไรกันน่ะ

ได้ไหมได้ไหม

เอาดีนะลูกอย่าให้เสียชื่อ

มันมีคนที่เลี้ยงบอลเก่งเลยเนี่ย
แล้วก็ไม่เคยเปิดเผยในที่ไหนมาก่อนเลย
ความสามารถนี้จะโชว์ในรายการเราเป็นครั้งแรก
เห็นว่าเขาเป็นผู้หญิงแท้แต่เขาทำได้

คุณตั๊กสิริพรอยู่ยอด
ที่คุณบอกครับว่าคุณเลี้ยงได้นานแค่ไหน

ถ้าเกิดนักบอลต่างประเทศอะลูกชอบใคร โรนัลโด

เมื่อกี้เมื่อกี้ลูกยังไม่มีพื้นฐานในการเลี้ยงลูกใช่ไหมลูก
เพราะว่าการเป็นนักฟุตบอลพื้นฐานสำคัญคือ
ต้องเริ่มจากการเลี้ยงเลี้ยงลูกบอลให้เป็นก่อน

ชมการเลี้ยงบอลจากคุณตั๊กสิริพรครับ

ก็นึกว่าจะเลี้ยงแบบนี่ใครๆก็เลี้ยงได้
แม่ลูกมากินนมแม่ลูก อะ
เอาผมไปเลี้ยงหน่อยสิครับแม่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว

เดี๋ยว

เดี๋ยวเดี๋ยว ได้พ่อ ไม่เลือกด้วยโอ้ย
มาเยอะได้พ่อมาเยอะ โอ้โห นี่คือลูกครับ

ลูกยังขนาดนี้แล้วพ่อจะขนาดไหน

แม่จับนอน หงายช่างมันเถอะนอนหงายเรื่อย ๆอ้าวพอบ้าขอพอแล้วขอบคุณคณะกรรมการทั้ง แม่อ๋อแม่กลัวหายใจไม่ออก
ตอนนี้ยกที่สามปันเป็นตัวแทนของกระต่ายซ่านะลูก

ทีมนี้ไม่ยอมพูดเรื่องร้อยเปอร์เซ็นต์นะ

แล้วเพลงที่ปันจะนำมาสู้คือเพลงอะไรลูก

ถึงถึง
ผมถึงได้บอกไงบอกว่าจริงแล้วเพลงนี้ต้องอาศัยความมัน
ต้องทำให้คนเนี่ยร้องและต้องทำให้คนขยับได้เลย
เพลงนี้เพลงอีสานนะปันปันพูดอีสานได้เหรอลูก

หนูเข้าใจคำว่ารถแห่รถงิ้วไหมลูกมันแปลว่าอะไร

ซึ่งให้น้องทิวเทนร้องเป็นต้นฉบับนะครับผม
ในที่นี้หมายถึงว่าการที่เด็กกลุ่มหนึ่งนะครับ

แล้วก็พากันเอากองเอาหม้อนะครับของ

ขึ้นมาประกอบใช้มันคล้ายๆกับรถแห่ของผู้ใหญ่นะครับ
แต่มันเป็นของในมุมของเด็กนะครับผม
นี่คือความเป็นมาของเพลงรถแห่รถยูครับผม
พ่อให้กำลังใจลูกชายหน่อยเร็ว

ทำให้สนุกทำให้เต็มที่นะ

นี่ อ่า

พ่อเขาให้พรเสร็จแล้วลูกยกมือไหว้เลย

นี่หนูทำอย่างนี้ทุกครั้งไหมเวลาพ่อแม่ให้พร

พ่อบอกว่าให้ทำให้มีความสุข
เหมือนที่ปันร้องเพลงแล้วปันมีความสุข
เพราะฉะนั้นส่งความสุขให้กับคุณผู้ชมที่อยู่ที่นี่

กับบทเพลงรถแห่รถยูจากน้องปันครับ
น้องปันปันคือตัวแทนจากทีมกระต่ายซ่า
ที่จะมาสู้เพื่อศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็งจังหวัดจันทบุรี
ไม่ให้เป็นกองชุดกองท่อมเป็นคุฟ้าหมอเป็นแช

ถมย่องว่าบักนักดนตรีใหญ่
ปลองปลองปลองมึงจริงปะจริงจริงปอยจริง
โป๊ะชิงชิงโป๊ะชิงนิ่งจะขอเพลงยังก็ได้
ปลองปลองปลองมองชิงปอชิงชิงปอชิงลิงชิงปอ
จริงจริงบ่ทิ้งนี่ที่คอยจัดให้ตามใจ
ว่าแต่ขอละจานให้ทันที
ขอเพลงกับฟรียินดีจัดให้
รถแห่รถอยู่ทำการแสดงยามใด
พากันม่วนเบิดบ้าน
มึงชิงปะชิงชิงปะชิงลิงชิงปะ
จึงจึงบ่ถึงจึงออบให้ยังก็ได้
ปลองปลองปลองมองชิงปะชิงชิงปะชิงนิ่งปะ
ทิ้งจึงบ่ทิ้งจะคอยเต้นให้ตามใจ
ว่าแต่ขอละจ้ากี่พันที
เพลงก็ฟรียินดีจัดให้
รถแห่รถอยู่ทำการแสดงยามใด
พากันมวนเบิดบ้าน มา เฮ้
เสียงมาเสียงมา

ชุดกองทอมเป็นคุฟ้า

กระเดื่องละกะละมังอีแม่
เอาหล่อมเป็นรถแห่อยู่ตีอ้อมบ้าน
เทิงตีเทิงร้องห้องใส่จนให้บ้านอยากไล่เอิ้นปล่อยเอิ้นลา
หาละเทื่อก็โยนสักกะเบือมา แถมย่องว่าบักนักดนตรีใหญ่
ปลองปลองปลองมองชิงปะชิงชิงปอชิงนิ่งชิงปะชิงชิงปอชิงนิ่งชิงปอเพลงยังก็ได้
ปลอมปลอมปลอมมองชิงปอชิงชิงปอชิงลิงชิงปอชิงชิงปอชิงลิงจะคอยจัดให้ตามใจ
ว่าแต่ขอละจัดให้ทันทีขอเพลงกับวียินดีจัดให้
รถแห่รถอยู่ทำการแสดงยามใดพากันมอนเบิดบ้าน

ปลองปลองปลองมึงชิงปอชิงชิงปอชิงนิ่งชิงปอชิงชิงปอชิงนิ่งชิงอ่อยจะตามใจ
ว่าแต่ขอและจัดให้ทันทีขอแพงกับฟรียินดีจัดให้
รถแห่รถอยู่ทำกันแสดงยามใดพากันมวนเบิดบ้าน รถแห่รถอยู่ทำกันแสดงยามใด พากัน

นิ่งนิ่งนี่ เอวหวานเหลือเกิน ตอนปลงปลงปลงทิ้งนะลูกป้าฝนลูกนั่งอ้าปากค้างเนี่ยลูก ป้าตรงป้าตั๊กนี่คือทนทนกับความน่ารักของปันปันไว้ไม่ไหวอะ พ่อ เนี่ย รอท่อนนี้เลยคอยจัดให้ตามใจ
รอรอรอ อุ้ยตาย แล้ว ขออีก ที ตายแล้วลูก ปลอง ปลองปลองปองจึงป้าจึงจึงปลอง อยากดูอีกไหมล่ะ จึงปอจึงจึงจึง เดี๋ยวนะ ลูกยังขนาดนี้ เออ พ่อ ใช่ ลูกเนี่ยต้องได้พ่อมา ไอ้แบบเนี้ย
เด็กมันเต้นไม่ได้หรอกครับพ่อ ฮะ พ่อบอกว่าพ่อเรียนมาจากแม่อีกที พ่อเลยพ่อ ปันปัน
เคยเห็นแม่แล้วใช่ไหมลูกแต่พวกเรายังไม่เคยเห็นว่าครูของปันปัน

ใช่ครับแต่ที่ผมผมเคยเห็นเต้นเก่งมากคือแซคชุมแพรเต้นเก่งมาก อันนี้ขั้นเทพเนี่ยนั่งท่านี้เขาก็ล้มได้
คุณดู เอางี้ ใจเย็นใจเย็น แบ็คพิงแบ็คพิง เอารถยูรถแห่พี่ขอดูสามคนพร้อมกัน สามคนเลยมาปันปันร้องจึงปองปองเชิญแล้วให้สามคนนี้เต้นเอาฝนมาดูมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นปันร้องนะลูกนะ เดี๋ยวดูลุงสามคนเขาเต้นนะ ว่าใครจะเอวดีกว่ากันสู้ปันปันได้ โอ้ลุงเลยเหรอ

จริงๆช่วงหน้ามาเอาใจช่วยหนุ่มน้อยเจ้าเสน่ห์ปันปันว่าจะสามารถกวาดคะแนนได้ถล่มทลาย

เสียงกรี๊ดหรือเปล่าช่วง

ขนาดนี้จะเรียกคะแนนจากกรรมการได้เท่าไหร่มา

เข้าใจว่าไงเสน่ห์คืออะไรลูก ฮะ หล่อครับ หล่อครับ หล่อ หล่อ
เสน่ห์ในที่นี้คือว่าทุกอย่างที่ปันปันแสดงออกมาบน

เสน่ห์หมดเลยลูก หน้าตาน่ารักชวนมอง และบวกกับเสียง และลีลาต่างๆ ที่ลูก

เพลงเนี่ยมันพอดีมันกำลังน่ารักมันไม่ไม่

เชื่ออย่างนั้นเลยลูกเนี่ยวาดไปเลยจริงๆ พี่ลำเพลินไหมพี่ลำเพลินพี่ลำเพลิน ต้องเรียกว่าเล็กพริกขี้หนูมากนะครับผมเป็นเด็กที่แบบเก่งเก่งเกินตัวจริงๆนะครับ
ฝากคุณพ่อคุณแม่ของ น้องปันปันนำอืม
ครับดูแลน้องดีๆนะครับ แล้วก็ให้ดูแลตัวเองนะครับ

ผมตั้งใจฝึกฝนนะครับเรามีความเป็นศิล
ปินในตัวของเราสูงอยู่แล้วนะครับผมสัก
วันหนึ่งนะครับ เราจะเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงโด่งดังครับสู้ๆครับ สิ่งที่บุ๋มเห็นนะก็คือไม่มีความ ประมาท
หรือว่าเขินอายเลยเห็นไหมคุณฝนเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่ามีเวทีให้เขาได้

เอารุ่นรีลาแม่หน่อยแม่
การของน้องปันปันเรื่อยๆเลยนะคะน้อง

นาต่อไปเรื่อยๆ คือแสดงอะไรออก

คือทุกคนแบบยิ้มแล้วก็มีความสุข

ฝนเชื่อว่าอันนี้จะเป็นจะเป็นวิชาติด

จะโคนที่มันจะต้องที่มันที่มันจะต้องสับเข้า
สับเข้าในช่วงแรกๆอาจจะยังเหมือนสับ

นะ คือเขาเห็นเห็นเห็นพี่ฝนสับตามใช่ไหมครับ แล้วเขาสับตามที่พี่ฝน

ใจให้กับน้องปันๆด้วยสู้ๆนะครับเก่งมากครับ ขอบคุณคณะกรรมการ
พี่ให้กันมานะลูกนะปันตอนนี้ถึง

เต็มเพลงนี้ก็คือสามสิบคะแนนน้องปันปันจะได้สามสิบเต็มหรือไม่หรือจะได้กี่คะแนนครับ

และ
นที่น้องปันปันได้คือ เป็นไง ยิ้มแก้มปริเลย แต่ไม่น้อยเลยนะลูกเริ่มต้นยกมาหนูได้ยี่สิบ
ปันปันทำได้ดีมากรับคะแนนไปสะสมเพิ่มยี่สิบเก้าคะแนน
ตอนนี้คะแนนสะสมของทีมกระต่ายซ่าเป็น แปดสิบแปด คะแนน
ตอนนี้หมดหน้าที่ของน้องปันและเชิญน้องปันไปพักครับ
ยินดีต้อนรับปันปันครับตบมือครับขึ้นเลยครับ
โอ้โหเก่งมากเลยครับผมเป็นยังไงครับรู้สึกดีใจไหมครับ

ร้องก็ดีเต้นก็ได้สุดยอดมากครับผมหมดแรงหรือยังครับ

ถ้ายังมีพลังถ้ายังมีแรงอยู่อย่างนั้นเรามา
แล้วไปแล้วไปแล้วสมองเราไปแล้ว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
ต่อไปห้ามพลาดครับ
แต๋ว จ้า
เห็นใจเถิดนะแต๋วของพี่